วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นอุทาหรณ์ต้องมาย้ำเตือนคุณผู้ชมนะฮะ
ภรรยาเขาหิวเขาใช้สามีไปซื้อก๋วยเตี๋ยวสามีไปนานทนไม่ไหว
ก็ตั้งแก๊สเอากระทะเพื่อทำกับข้าวนะ
สักพักหนึ่งเอามือเอื้อมไปเสียบปลั๊กหม้อหุงข้าวไฟช็อตคุณผู้ชม
ช็อตเสร็จปุ๊บล้มไปโดนกระทะที่น้ำมันร้อนกำลังตั้งอยู่บนเตา
สุดท้ายเสียชีวิตเลยนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์
หลังที่ทำการปรายศนีย์สว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับบนชั้นที่สองของบ้านเนี่ย
อยู่ในห้องครัวพบศพนางสาวสุนานรักพรมบุญอายุสามสิบเอ็ดปี
สภาพนอนหงายพบบาดแผลที่ข้อมือขวาแล้วก็นิ้วมือนั้นมีรอยถลอก
ลักษณะนั้นคล้ายไฟไหม้ตามร่างกายก็มีแผลผู้พองถูกน้ำมันลวก
ข้างศพผู้ตายไปพบหม้อข้าวแล้วก็กระทะที่มีคราบน้ำมันติดอยู่
ตามพื้นบ้านก็มีคราบน้ำมันพืชกระจัดกระจายไปทั่วครับ
ใกล้ฝาบ้านยังพบถังแก๊สเปิดเอาไว้มีแก๊สมีกลิ่นของแก๊สเนี่ยกระจายไปทั่วห้อง
สอบสวนนายกิติศักดิ์อำพระรามอายุสามสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นสามีของผู้ตายแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ที่นี่
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยภรรยาก็บ่นว่าหิว
ก็สั่งให้ตัวเขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กินหน่อย
และต้องไปซื้อที่ร้านหน้าวัดหลวงพ่อเคลือบเจ้าประจำเท่านั้นนะครับ
ก็ค่อนข้างจะนานเพราะไปไกล
พอกลับมาถึงบ้านรีบตะโกนบอกที่รักที่รักก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว

แล้วคาดว่าคงจะหิวมากรอก๋วยเตี๋ยวไม่ไหว
ก็เลยเสียบปลั๊กไฟอุ่นข้าวแล้วก็ตั้งกระทะจะทำกับข้าว

เพราะก่อนหน้านี้ปลั๊กในหม้อหุงข้าวมันเคยช็อตมาแล้ว

จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายคงจะหิวมากแล้วครับ
ก็เลยเปิดแก๊สตั้งกระทะระหว่างนั้นก็เสียบปลั๊กไฟหุงข้าวอุ่นข้าว

ผู้ตายล้มลงไปโดนกระทะที่ตั้งเอาไว้น้ำมันมันร้อน
หกกระเด็นลงมาลวกตามร่างกายสุดท้าย ภรรยาก็เสียชีวิต นะฮะอ้าวรางวัลด้วยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเรื่องของสายไฟต่างๆถ้าถ้ามันเสียรีบซ่อมแล้วกันเนาะ นะฮะ อืม ใช่ค่ะคือ หลายครั้งเวลาเราอ่านข่าวเราได้ยินข่าวแบบนี้มัน ก็อดอุทานออกมาไม่ได้นะคะว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่เตือนเราล่วงหน้านะคะอะไรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไม่ประมาทในทุกๆเรื่อง อืม อ่า ครับ